คุณผู้ชมครับก่อนถึงสงกรานมันก็มีการเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วนะครับ
ซ้ำรอยเรื่องของเหตุการณ์รถทัวร์สองชั้น

แต่ว่าไปเสียหลักตกเขาที่จังหวัดตาก
ส่งผลให้แรงงานเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
นำแรงงานชาวพม่า ห้าสิบ คนมาจากด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
หน้าไปทำงานที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เสียหลักพลัดตกข้างทางไปครับบนถนนสายแม่สอดตากกิโลเมตรที่ หกสิบแปด ช่วงทางลงดอยมรวก
พบผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หก ศพบาดเจ็บเล็กน้อย สิบหก ราย แล้วก็บาดเจ็บปานกลางถึงสาหัส ยี่สิบแปด รายนะครับ
สอบสวนนายพิสิทธนทัศพสิทธิ์นะฮะอายุสี่สิบปีคนขับรถก็บอกว่า
ขับรถส่งแรงงานไปกลับจากฉะเชิงเซาไปยังชายแดนพม่าเป็นประจำอยู่แล้ว
รถคันที่เกิดเหตุเป็นรถใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมเพิ่งจะจดทะเบียนเมื่อต้นปี สองพัน
รับส่งแรงงานที่มาทำงานที่มาต่อวีซ่าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่สอด
ครั้งนี้เนี่ยเมื่อขับไปถึงจุดเกิดเหตุบริเวณดอยมรวก
เป็นถนนทางลงเขาลาดชัน
รถเนี่ยมันเกิดวิ่งไหลลงมาตามทางด้วยความเร็วไม่สามารถจะหยุดได้ครับ
เนื่องจากว่าลมของเบรกหมดเป็นเบรกลม
จึงใช้ตัวรถด้านซ้ายพยายามจะขับรถให้ชิดซ้าย
แล้วก็เบียดถลายไปกับแบรีเออร์ข้างทาง

แล้วก็ประคองให้รถนั้นมันเข้าไปจุดที่เป็นจุดหยุดรถฉุกเฉิน

สุดท้ายรถพุ่งข้ามแบรีเออร์
แล้วก็พลิกตะแคงถลายไปไกลกว่าสองร้อยเมตร
ก่อนจะพุ่งตกเหวลึกไปห้าเมตรครับ
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าว

โดยตรวจสอบจากกรมการขนส่งทางบก
ช่วงเกิดเหตุรถคันนี้ใช้ความเร็วถึงเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ว่ามันถือว่าเร็วกว่ามาตรฐานที่กำหนดบนเส้นทางที่จุดนี้
ต้องขับไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรถทั่วไป
หรือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรถใหญ่หรือว่ารถหนัก
เพราะเป็นทางลงเนินลงเขานะครับ
ส่วนการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก็ได้รับเงินจากกรมฐานชั้นหนึ่ง
ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลค่าสินใหม่ทดแทนไม่เกินรายละสามแสนบาท
แล้วก็ไม่เกินเจ็ดแสนบาทสำหรับผู้เสียชีวิต
ทางด้านของพลโทวิจักษ์สิริบันศพแม่ทัพภาคที่๓
พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตพม่าก็เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
แล้วก็ที่สถานีตำรวจภูทรแม่คอเพื่อให้การช่วยเหลือแรงงานพม่าเหล่านี้ต่อไปนะครับ